ข้าวของแพงค่าแรงเท่าเดิม
เป็นเสียงจากประชาชนที่พูดออกมาดังในช่วงสามสี่เดือนที่ผ่านมา
หลายอย่างที่ใช้ในชีวิตประจำวันหลายอย่างที่เอาเข้าปาก

เสียงสวรรค์ของท่านถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแล้ว
ถึงวาระแล้วเพราะว่าปีหน้าจะเลือกตั้ง
พูดกันตรง จะขึ้นค่าแรง นี่แหละครับ เอาตรงไปตรงมา ค่ะขึ้นเยอะไหมขึ้นเยอะไหมคะ
ถึงแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้ย
โอ้ยนี่อะไร หักลบกลบหนี้กับเงินเฟ้อก็หมดแล้ว
นี่มันต้องนักข่าวเศรษฐกิจอย่างปุ้ยนี่
นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยบอกว่า
การปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเบื้องต้นไตรภาคี
ก็คณะกรรมการค่าจ้างนะประชุมหาลือได้ข้อสรุปแล้ว
คาดว่าจะพิจารณาอัตราค่าจ้างได้ในในเดือนสิงหาคมนี้ครับ
ก็เดือนนี้เลย อ่าโดยจะปรับขึ้นในเรื่องนี้ต้องเร็ว
ปีหน้าเลือกตั้ง เออปรับขึ้น ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์
ซึ่งคำนวณจากอัตราเงินเฟ้อทั่วไปที่ปุ้ยบอกครับ
มันเฟ้อไปจนไม่รู้ขึ้นมาจะพอซื้อหรือเปล่า
ทั้งนี้จากเป้าหมายเนี่ยจะมีผลบังคับใช้ในวันที่หนึ่งมกราคมสองพัน
อาจจะพิจารณาให้มีผลบังคับใช้ในสิ้นปีนี้เลยนะ

ทำให้รายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่ายอย่างไรก็ตาม
ขณะที่นายสุรชัยชัยตระกูลทอง
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานเปิดเผยบอกว่า
การขึ้นค่าแรงอาจมีผลเร็วกว่าที่กำหนด สองถึงสาม เดือน
ก่อนวันที่หนึ่งมกราคมสองพันหกสิบหกด้วยซ้ำไป
เพราะว่าสภาองค์กรภาคแรงงานจำนวนมากเรียกร้องให้ปรับขึ้น
ค่าแรงให้มีผลในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้
เอาเถอะครับท่านทำแล้วประชาชนได้ประโยชน์ท่านทำไปเลย
เพราะว่าท่านเอง พักแก่นำรัฐบาลอย่างพลังประชารัฐเนี่ย

บอกพักจะขึ้นค่าแรงให้ขั้นต่ำ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทต่อวัน
ครั้งนี้เขาบอกว่าจะขึ้นให้เป็น ขออภัยฮะ สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทต่อวัน นะ
ทั่วประเทศ เดิมเนี่ยเท่าไหร่สามร้อย ค่ะ ครับสามร้อยกว่า

โอ้โหก็อันนี้เงินเดือนไม่ใช่เงินเดือนค่าจ้างขั้นต่ำ

ก็โอเค ก็ดีกว่าไม่ขึ้น ก็ ทำเถอะทำเถอะอะไรที่ดีทำไปเลย
ไม่แต่ว่าเรื่องของดอกเบี้ยเป็นเทรนด์แนวโน้มขาขึ้น
อันนี้ท่านต้องดูแลประชาชนด้วยนะคะ